หลังจากที่ราคาน้ำมันดีเซลปรับลดลงครับทำให้กระทรวงพาณิชย์นั้นเตรียมเจรจากับผู้ผลิตสินค้า
เพื่อขอให้ปรับลดราคาขายสินค้าลงเพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระให้กับประชาชน
เพราะต้นทุนการผลิตก็ปรับลดลงแล้วกับเรื่องของราคาน้ำมันนะครับ
นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย
ก็บอกนะครับว่าได้มอบหมายให้กรมการค้าภายในไปดูต้นทุนของสินค้าต่างนะครับ
โดยเฉพาะสินค้าที่กระทบกับเรื่องของค่าครองชีพของประชาชน
เช่นข้าวสารเนื้อไก่เนื้อหมูไข่ไก่และอื่นประมาณยี่สิบรายการครับ
ว่าจะสามารถปรับลดราคาลงได้หรือไม่
หลังจากที่รัฐบาลมีการประกาศปรับลดราคาน้ำมันดีเซลลงแล้วนะครับ
ซึ่งก็ตอนนี้ลงไปเยอะแล้วต่ำกว่าสามสิบบาทต่อลิตรนะฮะ
ซึ่งก็จะส่งผลให้ต้นทุนการผลิตของผู้ประกอบการที่เป็นในส่วนของต้นทุนการขนส่งปรับลดลง
แล้วคาดว่าน่าจะประมาณต้นเดือนตุลาคมจะชัดเจนครับ
สัปดาห์หน้าจะมีการเชิญผู้ผลิตแล้วก็ผู้ประกอบการรายใหญ่มาหารือกัน
กับเรื่องของต้นทุนการผลิตสินค้าและเรื่องของราคาสินค้า
และไปหาจุดกึ่งกลางนะฮะที่ผู้ประกอบการอยู่ได้และประชาชนก็ได้ประโยชน์
เพื่อความเป็นธรรมกับผู้บริโภคด้วยนะครับ
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องจับตาดูคือเรื่องของราคาทองคำครับ
เพราะว่าวันนี้เปิดตลาดมาราคาเด้งขึ้นไปอีกหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อบาททองคำ
ไปอยู่ที่ สามหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ส่วนทองคำรูปพรรณครับขายออกที่บาทละ สามหมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท
เพราะว่าเรื่องของการอ่อนค่าลงของเงินดอลลาร์สหรัฐนะครับ
ทางด้านของนายกสมาคมค้าทองคำคุณจิติตั้งสิทธิพักดีบอกว่า
นักลงทุนต้องจับตาดูให้ดีถ้าในคืนนี้เฟสเนี่ยไม่ปรับขึ้นดอกเบี้ย
ทิศทางดอกเบี้ยจะเป็นขาลงและราคาทองคำแนวโน้มจะดีดตัวสูงขึ้นมากกว่านี้
ใครที่เคยซื้อทองตอนถูกก็เตรียมเอาออกมาขายได้หลังจากนี้นะครับ